ต้องบอกว่ากลายเป็นกระแสที่หลายคนจับตามองมากเป็นพิเศษนะคะ

ระหว่างนักแสดงสาวแอฟทักษะออนและคุณสามีสงกรานเตชะนรงค์นะคะ

วันนี้จะเห็นได้ว่ามีลำดับเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมาย
และชาวเน็ตของเราทำงานกันหนักมากจริงนะคะ
ในช่วงนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปไล่เรียงประเด็นร้อนนี้พร้อมกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะช่วงเวลาช่วงเมื่อวานนี้ก็คือ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพัน
จู่ก็มีชาวเน็ตจับสังเกตความผิดปกติในครอบครัว
ตั้งกระทู้ในเว็บไซต์ดังด้วยหัวข้อว่า
คุณแอฟกับคุณสงกรานมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าคะ
ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันยกใหญ่เลยนะคุณ
ซึ่งส่วนมากก็บอกว่ายังเห็นภาพครอบครัวอยู่เลย
มีลงครบรอบแต่งงานห้าปีไปเมื่อปลายเดือนเมษายนนี้เอง
หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าสามีไปทำงานที่เขาใหญ่
ภรรยาดูแลลูกที่กรุงเทพ
ภาพครอบครัวก็อาจจะหายไปบ้างหรือเปล่า
แล้วมาดูกันในอินสตาแกรมของทั้งคู่คุณผู้ชม

ลงรูปสามีล่าสุดก็คือวันที่แปดมิถุนายน
ขณะที่ฝั่งคุณสงกรานเขาลงรูปภรรยาที่ไปออกอีเวนต์พร้อมกับลูกสาว
เมื่อวันที่สิบห้าสิงหาคมที่ผ่านมา
ซึ่งก็คือเดือนก่อนนี้เอง

แต่ว่าใครเลยจะคิดคะว่าเมื่อวานนี้
คุณแอฟนางเอกคนสวยเขาออกมายอมรับว่า
กับสามีตอนนี้ใช้คำว่าแยกกันอยู่ด้วยภาระหน้าที่
คือนักข่าวก็ตกใจเหมือนกันนะตอนที่เธอบอก
คำว่าสามีภรรยายังคงอยู่
แต่มีคำว่าแต่นะคะ
แต่ถ้าจะไม่ใช้คำว่าสามีภรรยาเมื่อไหร่

เพราะว่าตลอดเวลาที่เธออยู่ในวงการมา

ถ้าพร้อมก็จะบอกออกมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ

สถานะเนี่ยก็ยังเป็นสามีภรรยากัน

และถ้ามีอะไรในอนาคตเนี่ย

วันนี้ค่ะข่าวลือออกมาอีกระลอกหนึ่งคุณผู้ชม
ในโซเชียลมีการขุดภาพหญิงสาวคนหนึ่ง
ในว่าอาจจะเป็นมือที่สามของครอบครัวนางเอกสาว

และยังไม่ทันได้สืบสาวเรื่องราว
ชาวเน็ตมือวัยบางกลุ่มค่ะ
ก็ด้านไปคอมเมนต์ต่อว่ารุนแรงในอินสตาแกรมของหญิงสาวผู้ต้องสงสัยคนนี้

เยอะมากคือถ้าหลายคนได้เข้าไปดูเนี่ยจะเห็นว่ารุนแรงเหมือนกันนะคุณ
คือให้สังเกตยอดในอินสตาแกรม

จากหมื่นกว่าตอนนี้เพิ่มเป็นเท่าไหร่รู้ไหม
แสนหนึ่งหมื่นสองพันแล้ว

วันเดียวเท่านั้นค่ะตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
นี่ยังไม่นับการเจาะลึกไปอีกว่าหญิงสาวคนดังกล่าวเคยสัมภาษณ์คุณสงกรานต์ออกรายการโทรทัศน์มาก่อนด้วยนะคะ
และทันทีที่ข่าวลือออกไปไกลมากก็มีบุคคลที่อ้างว่าเป็นโปรดิวเซอร์รายการดังกล่าวนี้
ออกมาชี้แจงผ่านทางเพจคำขวัญชั้นใต้ดิน
ทีมงานเนี่ยไปถ่ายทำและสัมภาษณ์คุณสงกรานเตชะนรงค์
ใช้เวลาเพียงแค่สองถึงสามชั่วโมงเท่านั้น
ไม่มีการพูดคุยกันนอกรอบหรือพูดคุยกันเป็นการส่วนตัวแน่นอน
อันนี้คือทางโปรดิวเซอร์เขาบอกมาโปรดิวเซอร์รายการที่คุณผู้หญิงคนนี้ถูกกล่าวหา
ว่าตลอดชีวิตของเธอพบกับคุณสงกราน
เพียงครั้งเดียวเป็นเวลาสามชั่วโมง
ไม่มีการติดต่อกันเป็นการส่วนตัว
การติดต่อขอสัมภาษณ์ในรายการผ่านทางทีมงานทั้งหมด
พร้อมทั้งขอบคุณกำลังใจจากคนรอบข้าง
ก่อนที่จะรู้ความจริงทั้งหมดทั้งมวลนะคะคุณผู้ชมก็คงต้องรอฟังหลายด้านรอฟังให้รอบด้านนะคะอย่าเพิ่งไปตัดสินใคร
โจมตีใครตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะทำได้และควรจะทำมากที่สุดก็คือ
ให้กำลังใจกับครอบครัวเตชนรงค์ให้ผ่านวิกฤตในช่วงนี้ไปได้จะดีกว่า
ถูกต้องแล้วนะคะเพราะว่าคุณแอฟก็บอกแล้วว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไร
ถ้ามีความคืบหน้ายังไงเธอบอกแน่นอนเพราะว่าที่แยกกันอยู่มันก็ด้วยภาระหน้าที่ต่าง ใช่
คือปกติเขาบอกว่า๑สัปดาห์ก็จะมาเจอกันหนึ่งครั้งอยู่แล้ว
คุณแอฟไปเขาใหญ่คุณสงกรานเนี่ยก็จะเดินทางมาที่กรุงเทพเอง
คือน้องปีใหม่ตอนนี้เนี่ยเธอย้ายมาเรียนที่กรุงเทพ
คุณแอฟก็เลยต้องตามดูแลลูกสาวส่วนคุณสงกรานเนี่ยเขาก็ทำงานอยู่ที่เขาใหญ่

จริงต้องเป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะสำหรับครอบครัวนี้นะคะ